การเมืองเป็นเรื่องใกล้ตัวและเราต้องติดตามกัน
โดยเฉพาะเรื่องของการพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อย
เมื่อวานก็ถือว่าผ่านด่านแรกไปแล้วนะครับ
ด้วยเสียงข้างมากนะครับ
ทำให้เมื่อวานนี้ในขั้นตอนวาระแรกรับหลักการ

แล้วก็ต้องจับตามองขั้นตอนต่างหลังจากนี้ไปนะครับ
ดูกันหน่อยเมื่อคืนนี้สักประมาณห้าทุ่มสี่สิบเอ็ดนะครับ
การลงมติมีจำนวนผู้ลงมติทั้งสิ้น
ในการประชุม สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เสียง
เห็นด้วยนะครับสองร้อยหกสิบแปด เสียง
ไม่เห็นด้วย สองร้อยเอ็ด เสียง
แล้วก็งดออกเสียงไปสองเสียงนะครับ
ก็ถือว่าร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้า
วาระแรกคือวาระรับหลักการนะครับ

การตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญนะครับ
เพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งจะมีคณะกรรมธิการทั้งสิ้น เจ็ดสิบสอง คน
คนมาจากไหนก็มาจากคอรมอลสิบแปดคนนะแล้วก็มาจากพรรคต่างๆอย่างเพื่อไทยเนี่ย
พลังประชารัฐ สิบสาม คน ภูมิใจไทย เจ็ด คน ก้าวไกลเนี่ยหกคนนะฮะ แล้วก็พรรคอื่นๆอีกรวมเป็น เจ็ดสิบสอง คนนะครับ
ก็จะเริ่มที่จะมีการประชุมของคณะกรรมาธิการ
ก็ในวันที่สี่นี้นะฮะก็จะเริ่มกันเลยนะครับ
หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ขั้นตอนของการแปรยติ

ก่อนจะปิดประชุมสภาในเรื่องของการพิจารณา
พรบงบประมาณรายจ่ายนะครับ
ก็ถือว่าเป็นขั้นตอนต่างที่คนไทยจะต้องจับตามองด้วยนะครับ

นายมิ่งขวัญแสงสุวรรณสสบัญชีรายชื่อพรรคเศรษฐกิจใหม่

บอกว่าตั้งแต่ปีห้าแปดถึงปีหกห้าคุณ
กี่ปีแล้วฮะเจ็ดปี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ใช่

ทำงบประมาณขาดดุลต่อเนื่อง
รวมแล้วทั้งสิ้นสี่ล้านล้านบาท
แล้วก็ยกมือขึ้นกราบกลางสภาเลยนะคุณ
คุณมิ่งขวัญบอกว่าขอให้พลเอกประยุทธ์ลาออกเถอะออกจากตำแหน่ง

เพราะพลเอกประยุทธ์เอาประเทศไม่รอด
ระบบเศรษฐกิจพังแน่นอนไม่ช้าก็เร็ว

ผมกราบเลยนะฮะท่านนายก ท่านดูหน้าผมนี่ครับ

ให้คนอื่นเขาขึ้นมา ท่านจบอย่างสวยงามฮะ
ท่านเป็นชายชาติทหารฮะ
ถามว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชาว่ายังไงบ้างในการที่จะอภิปรายนะครับ
ก็เมื่อวานนี้ขอบคุณสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดร
ให้ข้อคิดเห็นและข้อเสนอ
ยืนยันว่าการจัดทำงบเป็นไปอย่างรอบครอบ
คำนึงถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
และเศรษฐกิจปี หกห้า จะดีหรือไม่ดีนั้น
ก็ต้องดูเศรษฐกิจโลกด้วยแล้วก็ปรับแก้สถานการณ์กันไปนะครับ
ในเรื่องของการพัฒนาทุกราชนั้นรัฐบาลขอขอบคุณนะครับ
ที่บรรดาสมาชิกได้ให้ข้อมูลเป็นประโยชน์
กับผมกับรัฐบาลในฐานะเป็นฝ่ายบริหาร
เราจะนำทุกเรื่องนั้นไปพินาไปศึกษาเพิ่มเติมหารือร่วมกันนะครับ

ในขั้นการพินาในคณะกรรมธิการงบประมาณ
นี่พูดตอนอยู่บนสภาอยู่บนเก้าอี้ตำแหน่งเนี่ยนะฮะ
แต่ว่าหลังจากที่มีการลงมติเรียบร้อยแล้วห้าทุ่มกว่าเนี่ย
นายกรัฐมนตรีก็เดินลงมาแล้วก็สื่อมวลชนก็ถาม
นะครับนายกบอกว่าก็จะได้ใช้งบจะได้เดินหน้ากันให้เร็วที่สุด
หลายอย่างต้องดำเนินการเพราะสถานการณ์ขณะนี้มันช้าไม่ได้

ส่วน จะพอ หรือไม่พอนั้นก็ขึ้นอยู่กับ การบริหารจัดการของฝ่ายบริหาร แก้ปัญหาเกี่ยว กับเรื่องที่ดินนะครับของป่านั้นครับกับชุมชนนั้น
ตอนที่นายกลงไปจะขึ้นรถ
ผู้สื่อข่าวถามกรณีมีกระแสข่าวว่าอาจจะมีการปรับรัฐมนตรีสาธารณสุข
คือคุณอนุทินชาญวิรากูลนายกไม่ตอบครับ
แล้วก็เดินขึ้นรถทันทีแล้วก็ตอนอยู่บนรถ
ก็ยกนิ้วเยี่ยมยกนิ้วโป้งเยี่ยมให้แก่ทั้งคนที่มาประชุม

มันมีอีกเรื่องหนึ่งกระแสโจมตีกันในโลกโซเชียล
เรื่องความล้มเหลวของการทำงานของรัฐบาล
ที่มีผลเอกประยุทธ์จันโอชา
เป็นผู้นำรัฐบาลมาเจ็ดปีปีห้าแปดถึงปี
ใช่มีแฮชแท็กว่าเจ็ดปีอยู่นานไปแล้วอะ
นะฮะเกิดแฮชแท็กนี้
ดังนั้นนะฮะทีมงานของนายยกรัฐมนตรี
นี่ฮะ ลุงตู่เจ็ดปีแล้วไง ลุง เออ
เป็นการสู้กระแสการอยู่นานนะฮะก็มีการงัดผลงานโชว์นะครับ
แล้วก็แฮชแท็กเจ็ดปีลุงตู่รู้แล้วว่าต้องอึ้ง
แฮชแท็กใครไม่ทำลุงตู่ทำ
แฮชแท็กทางเดินของตู่
แต่ชื่อแคมเปญคือลุงตู่เจ็ดปีแล้วไง

ก็มีพวกโครงการที่ค้างที่ทำไม่ได้
ก็ทำได้เร็วขึ้นนะประชาชนก็ได้ประโยชน์

ลุงตู่สร้างบ้านประชารัฐแฟลตดินแดงใหม่ใช้อะไรกว่าเดิม
แล้วก็เมืองคุณภาพชีวิตพัฒนาคลององค์อ่าง
คือชุมชนเมืองเพื่อประโยชน์ของประชาชน
คือทำให้มันเห็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น

ก็เป็นคำพูดของนายกรัฐมนตรีเลยนะ
ใช้แทนตัวเองว่าผมเลยอย่างเช่นงานที่ค้าง
ผมมาจัดการผมมาสะสางให้จบซะนะครับ
หรือว่าโครงการที่ค้างทำไม่ได้ผมก็มาทำให้เร็วขึ้น

คุณว่าแคมเปญนี้ออกมาลุงตู่เจ็ดปีแล้วไง
คุณว่าจะยังไงต่อจะโดนโจมตีต่อไหม
ง่ายคุณก็ลองอ่านคอมเมนต์ดู
นะฮะนี่ก็เป็นเรื่องทางการเมือง
ถือว่าเป็นเรื่องที่ประชาชนต้องติดตามชมกันด้วยนะฮะ